อยนางรมที่นี่บอกเลยว่ามันสดอร่อยมาก
และที่สำคัญอยู่รอบกรุงนี่เอง
ไปอร่อยพร้อมกันในช่วง สะบัด รอบกรุ ง สบัด รอบกรุง โอ้โห
เป็นไงยำหอยเป็นลมของดิฉัน
น่ากินน่ากินหอยนางลมไม่ใช่หอยเป็นลม
เห็นแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้กินจะต้องเป็นลมแน่นอน จริงครับ
เพราะว่าดูค่ะพริกเขาใส่ไป

แล้วก็เอาหอยนางรมสดเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน

ตั้งอยู่ที่โลตัสเตาปูนเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนี่เอง
ร้านนี้คนต่อคิวเยอะมาก
มีทั้งพี่รายเดอร์วอคอินอะไรก็แล้วแต่มากันแน่นเนือง
ดังนั้นคุณผู้ชมคะอยากจะไปอุดหนุนนะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงหนึ่งทุ่มเท่านั้นค่ะ
แม่ มีโอกาสต้องกินแล้ว อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อม